นักงานตำรวจแห่งชาติประชุมฝ่ายความมั่นคง
ให้เตรียมเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงนะคะ
เป็นการข่าวออกมาว่าอาจจะมีการก่อการร้าย
พื้นที่เชิงสัญลักษณ์ต่าง
ติดตามการวิเคราะห์พร้อมกันจากคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
ขอบคุณครับคุณดาวครับคุณกอล์ฟครับ

เช้าวันนี้คนในแวดวงที่ทำธุรกิจด้านท่องเที่ยว
เห็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์แล้วคงสะดุ้งกันพอสมควรนะครับ
เพราะว่าหนังสือพิมพ์ให้ความสำคัญกับข่าวนี้มาก
เอาลองดูหัวข่าวหนังสือพิมพ์แต่ละฉบับวันนี้สิครับ
นี่ ตำรวจระดมรับมือคาร์บอมกรุง
ทูตออสเซียออสซี่เตือนจับตาสามจุด
ศรีวลาล่ารถสามคันซุกบึ้มนั่นที่หาดใหญ่
อีกด้านหนึ่ง ทีนี้ อีกฉบับหนึ่ง

ตำรวจสกัดคาร์บอมบ์ใต้เข้ากรุงสั่งเฝ้าระวังสามจุดใหญ่

ศรีวรารับหน่วยข่าวเตือนจริงระวังวินาศกรรม
และอีกฉบับนึงดูจะได้เห็นภาพ
เตือนคาร์บอมสามจุด
ถามว่าการเตือนภัย วินาศกรรมการเตือนภัยคาร์บอมลักษณะอย่างนี้
ดีหรือไม่ดี ควรหรือไม่ควร
มองในมุมของเจ้าหน้าที่เมื่อกี้ท่านเลขาสภาความมั่นคงแห่งชาติ
ท่านก็บอกว่าที่ต้องเตือนเพราะว่าจะให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายได้ระมัดระวัง
ที่ต้องเตือนอย่างนี้ผ่านสื่อผ่านสาธารณชน
เพื่อให้ประชาชนได้เฝ้าเป็นหูเป็นตา
ใครเห็นอะไรผิดสังเกตตรงไหนก็ได้สะกิดบอกเจ้าหน้าที่
เรียกว่าเป็นการเฝ้าระวัง ก็ไม่ผิดหรอกครับ
แต่ว่ามีคนตั้งข้อสังเกตมีคนคิดเยอะว่า
การเตือนแบบนี้ ได้คำนึงถึงผลที่จะตามมากับเรื่องธุรกิจ การท่องเที่ยวไหม
เพราะถ้ามองในภาพรวมแน่นอนครับ
ข่าวหนังสือพิมพ์ สี่ห้า ฉบับวันนี้
จะถูกกระจายไปโดยสำนักข่าวต่างประเทศ
ไปยังประเทศต่าง ที่เขา รับข่าวอยู่
สิ่งที่จะตามมา แน่นอนผู้นำประเทศเขาต้องเตือนคนของเขา
ถ้าเตือนแรงก็คือว่า ไม่ควรจะเดินทางมาประเทศไทย
ถ้าเตือนเบาหน่อยก็บอกเดินทางมาได้
แต่ให้ระมัดระวัง อย่าไปอยู่ในจุดเสี่ยง
ลักษณะแบบนี้กระทบต่อสถานการณ์การท่องเที่ยวแง่

ฉะนั้นถึงบอกว่าคนในวงการท่องเที่ยวเนี่ย
เขาเห็นหัวข่าวอย่างนี้เขาก็สะดุ้ง
เพราะว่ามันจะมีผลกระทบต่อการท่องเที่ยวตามมาทันที

มีการเตือนจากตำรวจระดับผู้บัญชาการภาค
นายทหารระดับเรียกว่าระดับ รองแม่ทัพภาค
บอกว่าให้ระวังเพราะว่าหาดใหญ่
มีข่าวว่าจะมีการก่อวินาศกรรมที่หาดใหญ่

ปรากฏว่าสถานการณ์ท่องเที่ยวหาดใหญ่

เดินเข้ามาในตลาดสันติศุกร์
เดินเข้าไปในตลาดซีกิมหยง

แม่ค้ามาถามว่า

แล้วทำไมเตือนออกมาเป็นข่าว

การเตือนลักษณะอย่างนี้
ทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่เตือนกันเอง
เจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่ตำรวจ
สภาความมั่นคงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง

แล้วให้แต่ละคน เฝ้าคอยระมัดระวัง

แต่ว่าถ้าคำตอบบอกว่า
ที่ต้องเตือนให้สาธารณชนรับรู้
ก็เพราะว่าต้องการให้ประชาชนลุกขึ้นมาเป็นหูเป็นตาด้วย

กับการที่จะทำให้สถานการณ์การท่องเที่ยวเสียหาย

สื่อควรจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
ควรจะมีส่วนรับผิดชอบกับเรื่องนี้

เพราะว่าตำรวจเขาจะอ้างว่า
เมื่อมีเสียงเตือนมาจากสมช.
นักข่าวก็ไปถามตำรวจ
ตำรวจก็จำเป็นจะต้องบอกความจริง
เพราะว่ามีการเตือนมาบอกความจริง

สื่อมวลชนควรจะเอาไปพาดหัวไหม
สื่อมวลชนควรจะคิดไหมถ้าพาดหัวแล้วเนี่ย

สำนักข่าวไปถึงต่างประเทศ
แล้วจะได้รับผลกระทบต่อการท่องเที่ยว
ธุรกิจโรงแรมธุรกิจที่เกี่ยวเนื่อง
กับวงจรการท่องเที่ยวจะได้รับผลกระทบหมด
จากการนำเสนอข่าวนี้

นักวิชาการคนที่เกี่ยวข้อง

เมื่อเกิดเหตุลักษณะอย่างนี้

สื่อควรจะให้ความสำคัญในระดับไหน
สื่อควรจะต้องคิดถึงเรื่องแง่มุมของการท่องเที่ยวไหม
หรือว่าสื่อคิดมุมเดียวก็คือว่า
นำเสนอข่าวพาดหัวใหญ่

เป็นไปตามเจตนารมณ์ของสมช.
หรือสภาความมั่นคงแห่งชาติ

เรื่องแบบนี้ไม่ใช่เพิ่งเกิดครับ

ประเทศเพื่อนบ้านเราทางใต้ใต้เนี่ย
เวลามีข่าวเกี่ยวกับเรื่อง อาชญากรรมในบ้านเรา
โดยเฉพาะอาชญากรรมที่เกิดขึ้นที่หาดใหญ่

เดินทางมาพักที่หาดใหญ่

ข่าวนี้จะกลายเป็นข่าวใหญ่
ของหนังสือพิมพ์ในประเทศสิงคโปร์

นักท่องเที่ยวเนี่ยที่เขาเตรียมจะเดินทาง
เขาเตรียมจะไปประเทศโน้นประเทศนี้

แล้วจากนั้นเขาจะมาหาดใหญ่

ทริปที่จะมาต่อหาดใหญ่

พอมีข่าวอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ย
นักท่องเที่ยวที่บุ๊กโรงแรมไว้

สื่อควรจะต้องระมัดระวัง
สื่อก็บอกว่าเขาก็ทำตามหน้าที่

แต่ว่าพอเป็นข่าวแล้ว

เพื่อนบ้านที่เป็นคู่แข่งเรื่องการท่องเที่ยว

นั่นก็จะมีปัญหาตามมา
คราวนี้ก็อีกคอยดูเถอะ

หนังสือพิมพ์ สี่ห้า ฉบับวันนี้

แล้วก็ดีไม่ดีก็จะเป็นข่าวพาดหัว
ในหนังสือพิมพ์ที่สิงคโปร์

หยิบเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้วันนี้ก็เพื่อจะบอกว่า
บางที การทำหน้าที่ของแต่ละฝ่าย
ถ้าได้คำนึงถึงภาพรวม
คำนึงถึงผลกระทบที่จะตามมา
ที่ไปเกี่ยวข้องกับฝ่ายอื่น
บางทีมันอาจจะทำให้สถานการณ์มันไม่เลวร้ายมากนักก็ได้

เตือน ให้ตำรวจเจ้าหน้าที่คอยระมัดระวังคอยตรวจตรา เข้มงวดมากขึ้น
ก็เป็นหน้าที่ของท่าน สื่อมวลชนก็อาจจะยับยั้งไว้หน่อยหนึ่ง
ข่าวอย่างนี้ถ้าไม่จำเป็นต้องพาดหัว
เพื่อให้เกิดความแตกตื่นกระทบต่อการท่องเที่ยว
ลดดีกรีข่าวลงมาหน่อยหนึ่งผลกระทบก็อาจจะน้อยลง
คนในภาคส่วนอื่นที่เกี่ยวข้อง
ควรจะต้องทำยังไงเพื่อรักษาสถานการณ์การท่องเที่ยวไว้
อย่าลืมนะครับว่าเรื่องของการท่องเที่ยวช่วงนี้
ผลกระทบที่ทางการไปกวาดล้างทัวร์ศูนย์เหรียญ
นักท่องเที่ยวจากจีนก็หายไปส่วนหนึ่งแล้ว
ถ้าข่าวนี้ทำให้นักท่องเที่ยวที่ไม่ใช่จากเมืองจีน
ได้รับคำเตือนจากรัฐบาลเขา ว่า ไม่ควรจะเดินทางมาประเทศไทยช่วงนี้
หรือถ้าเดินทางมาประเทศไทยช่วงนี้ ควรจะระมัดระวัง
อย่าไปสถานที่ที่เป็นแหล่งชุมชนแหล่งเสี่ยง
อันนี้ก็จะมีปัญหากับหลายฝ่ายที่ตามมา
ก็อยากให้ระมัดระวังเรื่องนี้กันหน่อยเท่านั้นแหละครับ

จริงแล้วช่วงนี้ประเทศไทยกำลังหวังพึ่งการท่องเที่ยวให้เป็นพระเอกสำคัญ
ในการฉุดของเรื่อง เศรษฐกิจนะคะ ข่าวที่ออกมาก็อาจจะส่งผลเหมือนกัน ใช่ครับ ใช่ครับ
ว่าเขาไม่ควรจะออกข่าวไม่ได้ตำหนิว่าเขาไม่ควรจะแจ้ง
แต่ว่าถ้าได้ระมัดระวัง
มันจะได้คำนึงถึงผลประโยชน์ของชาติมากขึ้นกว่านี้ครับ